เดี๋ยวเราต่อกันที่เรื่องของโควิด สิบเก้า เลยนะครับ
ใช่ค่ะมีอัปเดตยอดให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วย
แต่ทีนี้ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคือในชุมชนของจีน

เพราะเขาเชื่อว่าสุนัขเนี่ยมันจะถ้าเกิดว่าไล่ล่าได้
มันจะช่วยควบคุมการแพร่ระบาดของเจ้าเชื้อนี้
โควิด สิบเก้า นั่นเองก็เลยมีมีภาพมีคลิปวิดีโอออกมาเพียบเลย
คุณผู้ชมอย่างดูคลิปนี้ก่อนนะคะ
อันนี้คือสุนัขเนี่ยมันก็วิ่งอยู่ตามท้องถนนในเมืองเฉิงตูที่มณฑลเสฉวน

ตำรวจท้องถิ่นสี่คนช่วยกันไล่ล่าสุนัขลาบาดอร์ค่ะ
ที่มันนั่งรอเจ้าของอยู่บนท้องถนนแบบนี้

โหคือหลายคนเห็นคลิปนี้แล้วก็สะเทือนใจมากนะคะ
อีกคลิปหนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองหยงเจีย

คุณผู้ชมเนี่ยเจ้าหน้าที่

สองเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นในหลายเมืองของจีน
แล้วเขามีการถ่ายคลิปมาแชร์ลงในโลกโซเชียล
เพราะเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นของจีนได้รับคำสั่ง
บอกว่าให้กำจัดสุนัขจรจัด
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
แม้ว่ายังไม่มีการยืนยันว่าสัตว์เลี้ยง

หรือว่าเป็นภาหะในการแพร่เชื้อก็ตาม
แต่มันมีภาพแบบนี้ออกมาให้เห็นแล้วนะคะ

มีรายงานว่าจีนเองเขาก็มีการปรับปรุง
ระบบการคำนวณตัวเลขผู้ติดเชื้อ
รวมถึงตัวเลขผู้เสียชีวิตทำ
ก็คำนวณให้แม่นยำมากยิ่งขึ้น ทีนี้ค่ะ พอมีการคำนวณที่มันแม่นยำมากขึ้นเนี่ยเลยทำให้ตัวเลขมันเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะคุณผู้ชม
ซึ่งที่มันเพิ่มขึ้นเยอะเนี่ยนะคะ

หูเป่ยเนี่ยเป็นศูนย์กลางของการแพร่ระบาด
ปรากฏว่ามีการยืนยันพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม
อีก หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบ ราย
อันนี้คือตัวเลขที่มีการรายงานเมื่อเช้านะ
ก็เลยทำให้ผู้ติดเชื้อเฉพาะในหูเป่ยเองเนี่ย
พุ่งขึ้นไปเยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชม
อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันสองร้อยหก ราย
แล้วก็มีตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสองร้อยสี่สิบสองศพ
รวมเป็น หนึ่งพันสามร้อยสิบ ศพ
อันนี้ก็คือในภาพรวมทั้งของหูเป่ยแล้วก็เหมือนของจีนเลย
เพราะว่ามณฑลหูเป่ยถือว่าเป็นมณฑลที่มีการประบาดของโรคนี้
แต่ทีนี้มันมีสื่อท้องถิ่นของจีนหลายสำนักเลยนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
เขาระบุบอกว่ายอดผู้ติดเชื้อเจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า

ตอนนี้พุ่งไปอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น รายแล้ว

ใช่นะครับก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อนะฮะ